ที่จังหวัดตากค่ะมีคนงานชาวพม่าเป็นผู้ชายนะคะ

กำลังจะเข้าที่อำเภอแม่สอดปรากฏว่าอยู่ดีคนงานคนนี้
ลุ้มคลั่งเหมือนกับถูกผีเข้า
แล้วกระโดดลงมาจากรถเอาหัวโขกพื้น

เนี่ยคลุ้มคลั่งแบบนี้เลยคุณภาคภูมิต้องใช้กี่คนเนี่ยช่วยกันจับแล้วเนี่ย

แต่ไม่รู้ว่าในตัวมีสารเสพติดหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะก็ต้องตรวจอะ

กู้ภัยพิทักการและคนงานนะคะก็ช่วยกันจับนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายเตหน่ายอายุยี่สิบหกปีเป็นชาวพม่า
คลุ้มคลั่งตะโกนเสียงดังอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะแล้วเขาก็พูดอะไรก็ไม่รู้

ตรงสี่แยกเจ้าสัวถนนพัฒนาการนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
กู้ภัยเขาต้องมาช่วยกันจับเนี่ยลองนับดูหกคนได้นะ

ถึงจะช่วยนำตัวนายเตหน่ายขึ้นเปรย์นำส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านก็มามุงดูกันเยอะเลยนะคะ
รถกระบะหมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ต่อเต่าแปดเก้าหนึ่งหกจังหวัดตากจอดอยู่ค่ะ
ท้ายรถบรรทุกกล่องสินค้ามาเต็มคัน
คนขับชื่อว่านายวัญชัยสุบันพงศ์อายุห้าสิบ
ก็ยืนรอให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่แบบนี้ค่ะ
ตำรวจสพแม่สอดสอบปากคำในหม่อง
เพื่อนคนงานที่นั่งมากับรถคันนี้นะคะ
ทำให้รู้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวในหม่องกับตัวนายเตหน่าย

เป็นรถขนส่งสินค้าไปตลาดแม่สอด
พอรถใกล้จะผ่านสี่แยกไฟแดง
นายเตหน่ายเริ่มเลยเริ่มมีอาการแปลก
ตะโกนดังลั่นถนนฟังไม่ได้สับไม่รู้ว่าพูดอะไรบ้าง
แล้วก็มีอาการคล้ายคนถูกผีเข้าผีสิงอะไรแบบนี้
กระโดดลงรถหัวกระแทกพื้นจนได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ยังคลุมคลั่งอยู่ผีก็ไม่ออกสักที
ก็ร้องตะโกนอยู่แบบนั้นตลอดนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องหาสาเหตุค่ะ
แล้วต้องดูด้วยว่านายเตหน่ายมีสารเสพติดในร่างกายหรือเปล่า
ถ้ามีก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายด้วย
ไม่ใช่อยู่ดีมาคลุมคลั่งแบบนี้มันอันตรายคนอื่นเขาด้วย